สวัสดีปีใหม่นะครับในเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่เรื่องราวความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหรือว่าทีมชุดปรีโอลิมปิกนะครับ
พรุ่งนี้ก็มีคิวที่จะเรียกเข้ามาเก็บตัวรวมไปถึงฝึกซ้อมกันครับ
ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์หรือว่าชุดปรีโอลิมปิก
โชคทวีพรมรัฐผู้ช่วยผู้ฝึกสอนครับได้เปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะเรียกนักเตะมารายงานตัวพร้อมกันที่โรงแรมเอสซีพาร์คในเวลา สิบสี่ นาฬิกา
ไปกันที่ข่าวดีรับปีใหม่ของทัพช้างศึกชุดใหญ่นะครับเมื่อสองนักเตะตัวหลักประกาศผ่านสื่อโซเชียลว่ากำลังจะมีทายาทนะครับ
ได้รับข่าวดีรับปีใหม่เลยทีเดียวเมื่อพาภรรยาน้องชมพู่กมลาทศกรัยไปอันตราสาวที่โรงพยาบาลนนทเวช
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาและพบว่าตั้งคันมาแล้วราวสิบสัปดาห์ครับ
โดยที่ทราบในครั้งนี้ก็เพราะว่าต้องไปตรวจสุขภาพก่อนเดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นครับ
ล่าสุดครับภรรยานั้นได้ตั้งคันแล้ว แปด สัปดาห์ครับ
โดยเปิดเผยว่าภรรยานั้นมีอาการแพ้ท้องหนักมากแล้วก็มึนศีรษะบ่อยกินเยอะขึ้นจนน่าตกใจ
ลึกแล้วเจ้าตัวนั้นเผยว่าอยากได้ลูกผู้หญิงครับเพราะว่าน่ารัก
แต่เจ้าตัวนั้นก็เผยว่าอยากได้ลูกชายก็ยินดีเหมือนกันนะครับ